จะพาไปดูเกษตรกรที่เขาปลูกผักตามฤดูกาลสร้างรายได้แบบไม่ขาดมือ
เขาทำได้อย่างไรเขามีเคล็ดลับแบบไหน
ติดตามพร้อมกันในเกษ ตรทำเงิน เกษตรทำเงิน
เกษตรกรในพื้นที่เล็กหรือพื้นที่ใหญ่ก็ทำเงินได้ง่ายๆ
ชวนชาวตลอดข่าวมากันในพื้นที่แปลงผักกะลำปลี

เกษตรกรในพื้นที่หมู่สองตำบลน้ำตาลอำเภออินบุรี

ที่นี่เขาปลูกกะลีปลำเฮ้ยกะหล่ำปลี
โดยใช้พื้นที่ข้างบ้านขนาดสองงานในการปลูกครับ
ซึ่งคุณปวีนาบอกว่าที่ได้มาปลูกกะหล่ำปลีในช่วงนี้
เพราะว่าทางสำนักงานเกษตรจังหวัดสิงห์บุรี
แนะนำให้ปลูกนั่นเองครับ
โดยคุณปวีนาและครอบครัวเขามีแนวคิดทำการปลูกพืชผักอายุสั้น
ราคาดีใช้น้ำน้อยไม่ใช้สารเคมี
และปลอดภัยต่อผู้บริโภคแถมยังเป็นที่ต้องการของตลาดด้วยนะ
อีกทั้งยังอยากให้สวนแห่งนี้เป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงเกษตรครับ
โดยให้ลูกค้าที่เดินทางมาจากต่างจังหวัด
ได้เข้ามาแวะเช็คอินถ่ายรูปแชะกับกะหล่ำปลียักษ์
แล้วตัดขายให้กับลูกค้าแบบสดจากแปลงผักแบบนี้เลยครับ

แต่ละคนตัดกะหล่ำปลียักษ์กลับบ้านคนละหัวสองหัวกันอย่างคึกคักเลยทีเดียว
หัวกะละปลีใหญ่แบบนี้คุณปวีนาขายยังไงครับ
ตอนนี้ขายกิโลกรัมละ สามสิบ บาท
หัวหนึ่งก็ตกประมาณ สองกิโล สองกิโลครึ่งถึง สามโลค่ะ
ได้ต่อวันก็ สองพัน ถึง สามพัน
โอ้โหเป็นรายได้ที่ดีมากเลยนะครับคุณปวีนา
ที่แห่งนี้จึงกลายเป็นเกษตรทำเงินไปแล้วครับ